ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรกฐเนี่ย
พร้อมด้วยทางมิสเตอร์คิริวเอ็มบาสกี้

ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธ์รัสเซีย

การเซ็นสัญญาการจำหน่ายตุ๊กตามัสคอต

พร้อมกับสินค้าที่ระลึกต่างของบอลโลก

ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่แฟนบอลหลายคนกังวล
ก็คือการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าอาจจะไม่มีการถ่ายทอดสด

ซึ่งครั้งนี้นะคะนายสกลก็ยืนยันแล้วว่า
คนไทยจะได้ชมการแข่งขันฟุตบอลโลก

เอกชนแบกรับค่าลิขสิทธิ์ไม่ไหวจริง

เป็นผู้เจรจานะคะซึ่งจะมีการประชุมกันอีกที

และความชัดเจนจะต้องมีขึ้น
คือจะต้องชัดเจน

ธันวาคมนี้รู้แน่นอนว่าจะเป็นอย่างไร

มิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคมปีหน้าค่ะ